ไปดูจังหวัดตราดกันหน่อยค่ะ ตอนนี้ยกระดับควบคุมอย่างเข้มข้นแล้วเหมือนกันนะคะ
มีการตั้งด่านที่เป็นจุดตรวจคัดกรองเข้มข้น สาม จุดหลัก
คือจุดตรวจบ้านท่าจอดบ้านนาแกลงแล้วก็บ้านคลองลึก
ใครจะออกนอกพื้นที่ก็คือต้องมีเหตุจำเป็นเท่านั้นและมีเอกสารรับรองจากเจ้าหน้าที่ด้วย
จังหวัดตราดเนี่ยตอนนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ราย
เชื่อมโยงมาจากบ่อนการพนันเกือบทั้งหมดเลยนะคะแล้วเขตเทศบาลเมืองตราดก็เป็นพื้นที่สีแดงด้วย
เพราะมีผู้ป่วยสูงถึงสิบราย ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางมาขออนุญาตออกนอกพื้นที่ตั้งแต่ช่วงสายๆค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าวันแรกเนี่ยสับสนนิดหน่อยในเรื่องของข้อมูล
แล้วก็การยื่นใบรับรองเดินทางออกจังหวัดนะคะ